เช้าแบบนี้หลายคนอาจจะกำลังทานข้าวกันอยู่
คุณผู้ชมลองดูกันดีนะนั่งทานข้าวเนี่ย
มองซ้ายมองขวาดูหน่อยว่า
มันมีเพื่อนร่วมวงที่เราไม่อยากจะรับเชิญมาหรือเปล่า
เหมือนหนุ่มคนนี้นั่งกินข้าวตั้งวงกันอยู่ดี

มันคือตัวอะไรนะที่ทุกคนจะต้องมีไม้ยาวแล้วก้มเงยแบบนี้
ไม่รับไม่ได้รับเชิญยังไม่โผล่ออกมา
อย่างนี่คือบ้านของนายมณัฐดาดพินิษฐ์นะคะ
อยู่ในตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

นี่คือหน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
พร้อมอุปกรณ์ครบมือออกมาจับสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ
มันซ่อนตัวอยู่ใต้รถเข็นค่ะ
เขาก็ต้องก้มเงยกันกว่าครึ่งชั่วโมง
ใช้บ่วงทั้งหมดสามอัน

จงอาง
เป็นงูจงอางเพศเมียยาวสี่เมตรกว่าค่ะคุณผู้ชมดู
ตัวเบอร์เรอเลยอะน้ำหนักห้ากิโลกรัมอะ
ก็เอาใส่กระสอบไปปล่อยป่าต่อไป
ถามนายมณัฐว่าตัวนี้มาได้ยังไงรู้จักกันไหมเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า

เขาบอกว่ากำลังนั่งล้อมวงกินข้าวอยู่ข้างครัวดี
จงอางตัวนี้ค่ะเลื้อยพุ่งตรงมาที่วงข้าวเลย
ไม่รู้ว่าหิวหรืออะไรแต่คือเขาดูมีจุดหมายแน่วแน่
เลื้อยตรงแล้วใช้คำว่าพุ่งเข้ามากลางวงข้าวอะค่ะ
ทั้งเขาทั้งญาติที่นั่งกินข้าวกันอยู่โอ้โหโยนข้าวกันแบบว่าลอยเลยอะ

มณัฐบอกว่าอยากกินมากินคนเดียวป่ะ
เออเอาเลยอยากกินอะไรเลือกเลย
นั่นแหละแล้วเจ้างูตัวนี้ก็เลื้อยไปซุกอยู่ใต้รถเข็น
ตั้งสติได้พี่มณัฐก็โทรหากู้ภัยเลยค่ะ

เขาคิดว่างูคงลงมาจากเขาแล้วก็อาจจะมาหากินนกหนู

เห็นเขาตั้งวงกินข้าวก็พุ่งตัวมาเลยจ้ะ
แต่ตอนนี้เขาจะได้ไปกินข้าวในป่าแล้วนะ
เพราะว่าเอาไปปล่อยสู่แหล่งธรรมชาติเนี่ยนะครับ